ล่าสุดวันนี้มาอีกแล้วรอปภอีกแล้วค่ะไม่ใช่คนเดิมนะคะ
เป็นรปภในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอบางเสาธง ครับ
เขาก็ยืนโบกรถอำนวยความสะดวกทางการจราจรให้กับคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ปรากฏมีนักศึกษาคนนึงค่ะเปิดประตูรถลงมาเลย
แล้วสาวหมัดใส่เขาแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
คลิปนี้นี่มีคนแชร์ไว้เยอะมากเลยนะคะ
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเสือสีดำเนี่ยปรีเข้ามาแล้วต่อยเห็นไหมคะ
ถึงจะมีคนมาห้ามมาดึงเขาต่อยไม่หยุดเลยต่อยเอาต่อยเอาต่อยเอาเนี่ยค่ะ
ต่อยพี่รปภที่เขายืนอำนวยความสะดวกการจราจรอยู่ตรงแยกในมหาวิทยาลัย
คือเขาบอกว่าตรงจุดนั้นมันมีทางม้าลายใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นจุดที่บางทีนักศึกษาเขาจะเดินข้ามถนนกัน
ก็จะมีพี่รอปภนี่แหละที่เขาคอยโบกรถให้
เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
ทีนี้มีนักศึกษากำลังจะเดินข้ามถนนเขาก็เลยเป่านกหวีดปรี๊ด
เพื่อให้รถเก่งคันนึงคันนี้แหละสีออกเทาอมฟ้าเนี่ยหยุด
ปรากฏว่าเก่งคันนี้ไม่รู้ว่าไม่ได้ยินหรืออะไรไม่หยุด
แล้วก็ขับเข้ามาจนเกือบจะชนกับนักศึกษาค่ะ
รอปภก็เลยเอามือชี้ไปที่หูทำนองว่าไม่ได้ยินเหรอ

เท่านั้นแหละ ขับรถวนมาอีกรอบหนึ่ง

เปิดประตูลงมาแล้วก็ต่อยรบพอแบบนี้เลยค่ะ
แล้วหลังเกิดเหตุมีการไลฟ์ชี้แจงด้วยนะคะ
แต่พวกมึงมาดักรถกูเหมือนกูไปขายยาขายยา
แล้ววันนี้กูไม่ได้ทำผิดอะไรอะมึงมาทำแบบนั้นต่อหน้า
นักศึกษาหลาย ๆ คนอยู่ตรงกลางแยกอะมึงทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอะ
แล้วกูเสียหาย พวกมึงอะ พวกมึงไม่รู้กันบ้างเหรอ
แก่จะตายแล้วพวกไม่รู้เหรอว่าการที่มึงทำแบบนั้นมันผิดเว้ย
นี่คำชี้แจงของเขา คือต้องบอกก่อนนะคะ
วันนี้เราส่งทีมข่าวลงไปที่มหาวิทยาลัยเลยว่า
มันอะไรยังไงแบบไหนเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้น
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วช่วงสายๆค่ะ
คือรอปภคนที่เขายืนอำนวยความสะดวกอยู่คนนี้เนี่ย
เขาอายุห้าสิบสามปีนะคะยืนโบกรถอยู่ที่แยกในมหาวิทยาลัย
ก็เอานกหวีดเนี่ยใช้นกหวีดอาวุธประจำตัวนี่เนาะ
เป่าเสียงเสียงดังเลยล่ะโบกรถปี๊ดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอเราไปถามหนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้
ว่าแล้วแล้วน้องลงไปต่อยพี่รปภเขาทำไมอะ เออ นั่นสิครับ
เขาบอกว่าก็รอปภทำท่าทางท้าทายยั่วยุเขา
เขาก็เลยโมโหก็เลยลงไปต่อยอืม
เหตุผลมันง่ายแค่นั้นเลยเหรอคะ เบื้องต้นเขาบอกผู้จัดการมหาวิทยาลัยเนี่ย
รอปภคนนี้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบางเสาทงแล้ว
ให้ตำรวจเรียกตัวคนก่อเหตุมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนนุ่มที่ไลฟ์ชี้แจงซึ่งเป็นคนต่อยรอปภคนนั้นเนี่ย ครับ
เขาไปแจ้งความเหมือนกันนะสพเดียวกันเลย
แจ้งความว่าถูกเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยกักขังหน่วงเหนียวไว้หลังก่อเหตุ
คือคลิปนี้ที่เขาไลฟ์ชี้แจงเนี่ยคือไลฟ์หลังก่อเหตุแล้ว
ที่เขาบอกว่ามากักขังหน่วงเหนียวเขาคือเหมือนเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเนี่ย
เรียกเขาเอาไว้แล้วก็เหมือนแบบกักเขาเอาไว้หรืออะไรแบบนั้นนะคะ
คือเรื่องนี้เดี๋ยวถ้ามันเป็นคดีความแจ้งความกันทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวตำรวจต้องเรียกไปคุยแหละ
ฝากคุณ ตำรวจที่สมุทรปราการตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ นะคะ